ร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนาและจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึก
ในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพัน
โดยที่ท้องสนามหลวงพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร สี่ร้อยแปดสิบเก้า รูป
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาครัฐผู้แทนองค์กรอิสระและคณะบุคคลสำคัญเข้าร่วมพิธีด้วย
ขณะที่ประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อเหลืองต่างมุ่งมั่นมาร่วมพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และรำลึกถึงรัชกาลที่เก้า อย่างเช่นครอบครัวศรีนุชที่เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์
ด้วยความตั้งใจที่จะมาร่วมพิธีในเช้าวันนี้ เช่นเดียวกับครอบครัวเวชชาชีวะที่ระลึกอยู่เสมอว่า
พระองค์ไม่ได้ไปไหนและอยู่ในใจคนไทยทุกคน ปีนี้ก็คือตั้งใจมาที่นี่อยากมาดูแบบว่าเหมือน
บรรยากาศคนที่รักในหลวงรเก้าคล้ายๆกันค่ะ วันนี้ใส่เสื้อคิดถึงพ่อมาด้วย เราตั้งใจอะไรยังไงคะวันนี้มันก็เป็นวันสำคัญ ค่ะ ก็เพื่ออาจจะแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่าน

ปวงชนชาวไทยทุกคน ก็พิเศษทุกปีค่ะ แล้วก็ ซื้อ

ก็เดี๋ยวใส่บาทเสร็จก็จะแวะไหว้พระแถวนี้ค่ะ สามปีแล้วที่ใช่คิดถึง

จากนั้นนายกรัฐมนตรีและคณะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดคูคลองถวายพระราชกุศลที่โรงเรียนช่างอากาศอำรุง
และวัดธรรมาภิรตาราม ตรวจเยี่ยมคลองต้นแบบที่บำบัดน้ำเสีย พร้อมร่วมทาสีทางเท้า ราวเหล็กและปรับภูมิทัศน์ภายในวัด
โดยมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งพัน คน ส่วนที่ลานศาลาสิริราชร้อยปีก็มีการจัดงานในชื่อศิลกรานพระภูบาลนวมินทร์ปีที่สามตามรอยพ่อ
โดยมีการจัดกิจกรรมตลอดทั้งวัน ซึ่งในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีจะมีพิธีเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา เก้า นาที
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร